มีความพิเศษสุดๆ ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆ ปนความอิจฉา ถ้าดูไปแล้วจะอิจฉา
นี่ก็ ช่วยไม่ได้นะคะพอดีว่าวันนี้มีนัดเดทกับหนุ่ม
หนุ่มรุ่นน้องด้วย ส่วนจะเป็นใครนั้นทาดาไปชมกันเลยค่ะ

นัดเรามาใช่เปล่า ใช่ครับ

ชื่อเจเจเหรอเนี่ยไม่รู้เลยอะว่าชื่ออะไรเพราะว่าฝันเห็นหน้าแบบนี้มาตลอดเลย
มาปุ๊บก็เห็นหน้าคนนี้ เขาบอกว่าฝันติดต่อกันหลายคืนน่าจะเป็นเนื้อคู่

จะบอกว่าจริงไม่ได้นัดทานข้าวกันกับน้องเชอรี่ล้อเล่นนะคะตอนนี้โอ้โห
เป็นนุ่มสุดฮอตจริงสำหรับน้องเจเจนะคะ
แต่ที่มาวันนี้ที่ร้านแหลมเกต นอกจากจะมากินอาหารฟรีของเขาแล้วนะคุณผู้ชม
อาหารเขาอร่อยจริงๆแต่ว่ามีนัดกับน้องเจเจเพราะว่าจะมาติดตามการถ่ายแบบ

วันนี้รับหน้าที่เป็นนายแบบประจำร้านแหลมเกตเหรอคะ
ใช่ครับไอ คอนเซ็ปต์ที่ผมมาถ่ายให้ร้านแหลมเกตวันนี้ก็จะเป็น delicious ครับ ก็จะเป็ ค่ะ

ก็ ก็ต้องไปดูว่าระหว่างอาหารกับผมเนี่ยอะไรอร่อยกว่ากัน
เด็กมันก็ขายของแล้วอะนะคะ ก็ต้องขยับเลื่อนตัวมานิดหนึ่งแล้วกัน

ก็ต้องลองชิมดูครับ ก็บอกไม่ได้ นี่
ว่าอะไรอร่อย เฮ้ย ฉันไม่รู้จะทำยังไงถ้ามีแขกรับเชิญแบบนี้คุณผู้ชมไปต่อไม่ถูกจริง
คอนเซปต์ Delicious ก็คือความอร่อยนั่นเอง ครับใช่
เมนูโปรดของร้านเจเจชอบอะไร
ผมน่าจะเป็นไก่ทอดน้ำปลาอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ ชอบทานอะไรที่มันแบบเป็นจานใหญ่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม
ก็ผมจะชอบทานแบบพวกกินเล่นพวกกุ้งแช่น้ำปลา

ชอบทานอะไรที่กินเล่นแล้วเวลาคบใครคบเล่นๆมาคะ ใช่ครับ ไม่ครับ
รู้

เขาไม่รู้มีสนิทสนมอะไรกับเกี่ยวกับเจ้าของร้านแหลมเกต
ที่นี่ด้วย เออเป็นอะไรกันคะ อ๋อครับ ก็พี่โค้กที่เป็นเจ้าของร้านก็เป็นน้าของต้าเหนิงครับ อ๋
ต้าเหนิง พูดชื่อมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้าเหนิงเขาเป็นใคร อะไรนะครับ
เขาเป็นใคร เขาเป็นใครครับ เป็นสตรีนางเดียวที่ทำให้หญิงสาวทั่วประเทศ
อกหักดังเปาะค่ะคุณผู้ชมใช่ไหม ทำไม อยู่ๆก็เปิดตัวครับ ใช่ ไม่รู้ครับ
ก็รู้สึกว่ามันมันแฟร์กับทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟร์กับทั้งตัวผมเอง
เขานั่งกดดูรูปถ่ายจากกล้อง เขียนว่าอะไรในในในกล้องนั้นอะ
เป็นค่ะ
Happy อะวันนี้ไม่เอา ค่าตัวพูดจริง โอเค โอเค happy แล้ว โอเค แล้วไม่เอาค่าตัว เอาให้ผม เออ แล้วว
กลับมาก่อน เรื่องผลงานตอนนี้โอ้โห ครับ
ทราบมาว่าคิวของน้องเจเจนะคุณผู้ชมนี่กว่าเราจะจีบคิวน้องมาได้
มากครับก็ช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบช่วงที่แบบว่าซีรีส์เพิ่งจบไปอะไรเงี้ยมัน
แต่ว่าที่แบบว่าเป็นเรื่องการถ่ายทำนี่ก็จะมีหนังกับซีรีส์ให้ติดตามกันประมาณปลายปี
ซึ่งน่าจะบวงสรวงกันเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังบอกไม่ ได้ เร็วๆนี้
ถ้าถ้าไม่บอกชื่อเรื่องก็ได้แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นแนวแนวเดิมได้หรือเปล่า

แนวที่จะเป็นคู่รักเพศเดียวกันอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า
เพราะ คน กำลังอินเลยกำลัง ฟินเลย อื มบอกไม่ได้ ครับบอกบอกไม่ได้ฮะ แต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะผมก็ได้แบบแอบอ่านบทมาแล้วอะไรเงี้ย

แล้วต้องบอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงของเจเจเนี่ยคือดังแบบก้าวกระโดดรวดเร็วมากเลย
ชีวิตเราตอนนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะไหมคะความเป็น เจเจยัง คงเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่าก็มี นิด
ก็คนเดิมครับ แต่ว่าแบบมันจะมีผลกระทบเรื่องแบบการเดินทางหรือว่าอะไรเงี้ย
มาพอแบบพอคนเริ่มจำได้ก็จะมีคนที่บอกว่าเดินตามผมมาที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ซึ่งผมแบบเอ้ยเริ่มกลัวอะไร เงี้ย ก็เลยใช้แบบวิธีขับรถ ดีกว่าเริ่ม กลัวอืม

ชั้น สิบแปดครับ ออกลิฟต์มาเลี้ยวขวา เจอเลย
มาพูดกันเรื่องความรักกันบ้างคุณผู้ชมจริงๆหลายคนนะเขาบอกกันว่าเกิดว่าเวลายิ่งดังกำลังดังเนี่ยเรื่องความรักไม่ควรจะบอกควรจะปิดเอาไว้
แต่เจเจไม่เลือกที่จะเป็นแบบนั้นเจเจบอกว่าอยากจะให้ความแฟร์ครับ
ทำไมล่ะทำไมเธอแบบเปิดตัวออกตัวแรงขนาดนั้น
คือผมมองว่า คนเรามันชอบความจริงอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันถามย้อนนิดนึง กับต้าเหนิงเนี่ยไปเจอกันเมื่อไหร่ ในเมื่อครับ
โอ้เจอกันประมาณปีหนึ่งได้แล้วครับปี ก่อนที่แบบว่อืม

ใช่ แล้วผมก็แบบได้ ไปกินข้าวไปดูหนังกับแก๊งเขาอะไร เงี้ย ก่อน อืม ใคร

ใครขอเบอร์ใครผมจำไม่ได้ครับ
รู้สึกว่าคนนี้โอเคที่สุดแล้วแล้วแล้วเขาเข้ากับเราอะไรได้ไงได้บ้าง
มีกิจกรรมอะไรที่มันเหมือนกัน happy หรือว่าแบบด้วยด้วยวัยเท่ากัน

ก็จะเกี่ยวแต่ถามว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับบางที

คือมันมีมันจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบมีที่อะไรหลายอย่างที่มันเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือเขาก็ชอบความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยผมก็ชอบอะไรเงี้ยซึ่งระหว่างผมกับ
เขาเนี่ยจะมีแบบทิ้ง space ไว้เยอะพอสมควรอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เจอกันบ่อยไหมอะ
ผู้จัดการส่วนตัวกันอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ ช่วง
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าแบบเขาเพิ่งสอบเสร็จ
ช่วยฝากบอกถึงสาวๆที่กำลังรู้สึกว่าน่าจะนั่งซับน้ำตาอยู่นะ
จุดจุดนี้ที่แบบชอบเธอแล้วแบบเธอเปิดตัวไปแล้วอะ
ฉันไม่มีโอกาสแล้วอะไรอย่างนี้

เธอจะตามซับหมดประเทศ ไหวเหรอครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเจาะแจ๊กับหนุ่มหล่อคนนี้มาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว

นายแบบกับคอนเซปต์ Delicious ของร้านแหลมเกตกันดีกว่า
เดี๋ยวเรายังไม่ไปไหนนะอย่าเพิ่งไล่พี่กลับบ้านนะ

เดี๋ยวได้ไปติดตามภาพสวยของน้องเจเจกันต่อค่ะ